เอาดิฉันไปคนนี้ดีกว่าอยู่เฉยดิฉันจะอ่านข่าวนี้
เบอร์รี่เขาบอกว่าทำงานจนหนักตอนนี้แบบยอมรับเลยว่าป่วย
แล้วติดติดมาจากไหนการป่วยเนี่ยติดเชื้อมาจากในกอง
เฮ้ยแสดงว่าคนในกองเนี่ยต้องมีคนป่วย
หวัดมาเขาว่าอย่างนี้นะคะช่วงนี้โหมงานหนักซะเหลือเกิน
คิมเบอร์รี่นะคะก็บอกเลยด้วยสปีริตแรงกล้าค่ะ
นี่หนูติดหวัดมาจากในกองละครค่ะ
แต่ว่าพร้อมทำงานนะคะซึ่งจากนี้ก็ต้องพบคุณหมอแหละ
แต่ว่างานนี้นะคะนางเอกสาวก็ยอมรับว่าหนุ่มคนสนิทอย่างหมากปรินค่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าคิมป่วยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยจะได้คุยกันค่ะ

ไม่สบายค่ะ
ติดหวัดมาจากกองละครค่ะ

เจ็ดวันมาก อืมจริงเราคิดจะหาพักเวลาพักผ่อนนะ
ก็ถ้าพักได้ก็ดี
ไม่น่าจะรู้ด้วยซ้ำมั้งคะเพราะว่าเพิ่งมาเป็นหนักวันนี้เลยอะค่ะ เห็นขาดการติดต่อกันไป
สามวันนะตอนแรกก็เป็นห่วงนิดนึงว่าแบบเป็นอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ไลน์มาแล้ว
นอกจากนี้ค่ะนางเอกสาวก็ยังเผยถึงสาเหตุที่ว่าเออขายรถคันเก่าไปนะคะ
ว่าเป็นเพราะว่าจะซื้อรถคันใหม่เอาก็ตามนั้นจริงแหละ
งานนี้คิมก็ถ่อมตัวด้วยว่าไม่ถึงกับซื้อเงินสดอย่างที่หลายคนเมาส์กันว่า
ขายคันเก่าปุ๊บโยนเงินคันใหม่เลยจ้าฟาดลงไปนะฮะ
แต่ราคาก็อย่างที่เธอบอกแหละตรงตามข่าวที่ลงนะคะ
นับนิ้วกันหน่อๆประมาณหกล้านเท่านั้นเอง ขายรถคันเก่าไปเนี่ยก็เพื่อที่จะซื้อคันใหม่ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็ใช้มาห้าปีแล้วด้วยแล้วก็อยากได้รถที่เล็กลงมาหน่อยและราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่อะสดไหม ก็ก็ไม่ไม่เชิงสดอะค่ะ เท่าไหร่หรอคะก็เท่าที่ข่าวลงอะนะ อืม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
โทรหาหมากด้วยว่าสบายนะหมากรู้อย่างนี้